คุณผู้ชมคะความเชื่อความศรัทธาของเราแต่ละคนเนี่ยแตกต่างกันออกไปนะ
แต่ถ้าเรามีความศรัทธาอย่างแรงกล้าแล้วก็มูจนสุด

เหมือนกับเหล่าศิลปินนักร้องเหล่านี้ที่เรารวบรวมมาฝากคุณผู้ชม
แต่ละคนมูจนสุดแล้วหยุดที่ความปังค่ะ
มีใครกันบ้างมาเริ่มดูกันที่คนแรกเลยสำหรับสาวกระแตนี่
ตัวน้องเป็นสาวรุ่นราวอ้ออ้อหุ่นห่างก็หมอบ่าวมาเกาะมาต่อ

คือที่หัวเราะนี่ไม่ได้หัวเราะเพลงคุณกะแต

ช่วยกันร้องจะได้สนุกจังหวะมันโจ๊ะคุณผู้ชมค่ะ
เพลงนี้เนี่ยเราร้องนำมาขนาดนี้เรากำลังพูดถึงสาวกะแต
คือต้องบอกก่อนนะว่ากะแตเนี่ยเขาเป็นคนนับถือทุกศาสนา
เพราะอะไรคือเขาให้เหตุผลว่าทุกศาสนาสอนให้คนเป็นคนดีค่ะ
ใช่โดยน้องเนี่ยเริ่มจากการไหว้พระพิคเนตก่อนเลย
เพราะพระพิคเนธเนี่ยเป็นเทพแห่งความสำเร็จที่ศิลปินดารากราบไหว้กันเยอะ
แล้วก็เริ่มศึกษาความเป็นมาจากนั้นก็กลายเป็นไหว้ทั้งตระกูลเลยคุณผู้ชม
ไหว้ทั้งพระศิวะที่เป็นพระบิดาของพระพิคเนธ
ไหว้พระอุมาที่เป็นมารดาของพระพิคเนธด้วย
ค่ะซึ่งกระแตบอกว่าสัมผัสได้นะเพราะหลังจากที่บูชากราบไหว้แล้ว
มันมีปฏิหารเกิดขึ้นกับตัวเองหลายอย่าง
ใครจะไปคิดว่าธุรกิจของกะแตจะปังได้ล่ะ

ใช่แต่ว่าของกะแตเนี่ยสวนทางคุณผู้ชม
ทุกวันนี้ยอดขายธุรกิจเครื่องสำอางของกะแตโอ้โห
ปังปูริเยโอเครวยแบบมีที่มาคุณผู้ชม
นอกจากพระพิคเนธแล้วเนี่ยกะแตเขายังบูชาราหูด้วยนะ
หลายสิ่งหลายอย่างจริงจนตอนนี้ชีวิตปังดังมาก
ใช่แล้วค่ะเป็นเศรษฐีท่านหนึ่ง
มาต่อกันที่ลูกสาวพญานาคกันบ้างค่ะแน่นอนว่าพูดถึงธัญญา
แล้วก็มีความเชื่อความศรัทธาแบบเดียวกันในองค์ปู่
องค์ย่าพญานาคนะคะพ่อปู่แม่ย่าพญานาคค่ะ
ภาพที่เรานำเสนอคุณผู้ชมบ่อยคือเห็น
เป็นพิธีรำบวงสวงทั้งสองสาวรำถวายองค์พญานาคในพิธีต่างนะ

ซึ่งสองคนเชื่อว่าองค์พญานาคช่วยให้มีงานเงินเข้ามา
อย่างธัญญานี่นะตอนนี้ละครก็เยอะคุณผู้ชม

ส่วนพี่ลาล่างานแน่นตับมาเลยนะคะ
ดีไปหมดทุกอย่างเลยนะ
แล้วก็ตัวเองปังแล้วก็เลยพาแบบว่าเอฟซีปังกันไปด้วย
ให้เลขเด็ดกับแฟนคลับกันหลายต่อหลายงวด

หลายงวดอยู่ใช่งวดที่แล้วไงเก้าเก้าบ้านเลขที่ของธัญญาเลย

ไม่ได้ซื้อไง นะคะ
คุณผู้ชมค่ะปิดท้ายกันที่นักร้องสาวสายซ่าบ้างนะจ๊ะ
จ๊ะนงพนีค่ะพิธีกรรายการเศรษฐีป้ายแดงของเรานั่นแหละ
เห็นภาพรักเป็นสาวแสบซ่ากากันแบบนี้จริงนางเป็นคนลุยนะ

ยิ่งครูบาอาจารย์เนี่ยไม่ต้องพูดถึงค่ะ
นั่งจีบหมากจีบภูถวายท่านเป็นประจำ
อย่างก่อนหน้านี้ก็ถือเลิกดีจัดพิธีไหว้ครูไหว้พ่อแก่ที่บ้านไปเลยแล้วกัน

อันนี้คือเขาทำเป็นประจำทุกปีนะคะ
แล้วก็มีการแจกข้าวสารเป็นพันกระสอบด้วยนะ

เออที่สำคัญค่ะจ๊ะเนี่ยยืนหนึ่งเลยโนหนึ่งเลย

เรื่องการทำบุญกับพระในบ้าน

ดูสิทุกวันนี้งานไหลมาเทมา

เราก็จะเห็นนะคุณจ๊ะเนี่ยเขาก็จะแบบว่า
มีการซื้อบ้านให้แม่ซื้อรถให้พ่อให้แม่ด้วยคุณผู้ชมค่ะ
ยอดจริง อืมนะคะ ชื่นใจเนาะเห็นแบบว่าหลายคนเนี่ย
มีความกระตันยูแล้วบอกว่าเจริญขึ้นเจริญขึ้นแบบนี้จ้ะ